ไม่ได้ดูง่ายก็คือต้นไม้แปลก
คราวนี้บอกเลยคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็น

เขาบอกว่าใครได้ปลูกเอาไว้นะ

กำลังจะบอกว่าเหมือนโสเหมือนกันเนอะ
มนี่โสมเกาหลี แต่ว่ายังไง
ที่เราเห็นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการถอนรากถอนคนต้นชวนชมมาโชว์ให้เห็นรากเลย
นี่มันเป็นรากสีทอง โอ้โหรากใหญ่มาก
แล้วเวลาเขาปลูกชวนชมเขาจะโชว์รากถูกไหม เออเนี่ย ใช่ใช่ใช่
รากมันจะโผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้สวยงาม
แปลกตาด้วยเหมือนกันซึ่งต้นชวนชมรากสีทองเนี่ยนะมันเกิดจากการเพาะเมล็ดค่ะ
แล้วก็ออกมามีรากสีทองเองโดยธรรมชาติไม่ได้มีการไปบังคับปรุงแต่งหรือกำหนดมันเลยนะ
ดังนั้นจึงบอกว่าเฮ้ยมันแปลกจริงแล้วก็เลยกลายเป็นของสะสมนักสะสมนักที่สนใจเรื่องต้นไม้เนี่ยก็เลยชื่นชอบเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งต้นชวนชมที่เห็นทั้งหมดนี้ถูกปลูกไว้ภายในสวนลานนาฮัทค่ะ
พื้นที่บ้านโรงวัวตำบลแม่ก๊าอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่

คุณเกรียงไกรชัยพิเศษบอกว่าสะสมต้นชวนชมรากสีทองมาได้ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
ทั้งที่เพาะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและซื้อหามาจากสวนอื่นค่ะ
ทำให้ตอนนี้มีต้นชวนชมรากสีทองทั้งต้นเล็กต้นใหญ่รวมกว่าเจ็ดสิบต้นนะ

แล้วต้นที่มีอายุมากที่สุดคือ

ปลูกอยู่ในกระถางเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู
ต้นนี้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรครึ่ง

ใหญ่จริงแล้วเคยมีคนมาติดต่อขอซื้อในราคาหลายแสนบาท
แล้วด้วยพี่เขาไม่ขายสิคุณอยากสะสมเอาไว้เก็บเอาไว้ หรือเปล่านะ

แล้วคุณดูรากดูต้นดูดอกเนอะเป็นพุ่มเลย ใจอะ

เอาไว้ให้ลูกหลานหรือผู้สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้

แล้วต้นชวนชมเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เป็นที่ต้องการของตลาด
ถ้าเลี้ยงดีสวยแบบนี้ขายได้กำไรทีเดียวนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากลุ่มนักสะสมต้นไม้ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะ
ต่างประเทศอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ชื่นชอบ
แล้วเชื่อด้วยว่าถ้าใครได้ครอบครองต้นไม้มงคลแบบนี้จะนำความโชคดี
ลาบยศสันเสริญบารมีและความร่ำรวยมาสู่ผู้เลี้ยงผู้ที่สะสม

แน่นอนเลยใครที่สนอกสนใจชื่นชอบหรือว่าเพาะเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ
ไปดูได้ทุกวันเลยค่ะไปติดต่อขอชมได้กับคุณเกรงไกร
ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หก เก้า แปด แปด ห้า นะคะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะอำเภอสรรป่าตองลานนาฮัทค่ะ
โอเค สวย โอ้ใหญ่มากรากเขาบอกอื้อหือ สวยนะ ใหญ่มากอะ
สมเกาหลีจริงผมว่าใช่ จริงๆคนเขาสะสมใช่
แต่ดูดอกมันดิ สวยงามนะ จ๊ะ สวยชื่อก็ ดีชวนชมค่ะ